รวมถึงยังมีเมนูอาหารไทยโบราณอยู่ข้างหน้านี้เต็มไปหมดเลย
เอาอันนี้ก่อน อาหารหลักก่อนนะฮะ เอาอาหารหลัก

คือต้องบอกว่ารสมันจะกลมกล่อมในน้ำอยู่แล้วค่ะน้องน็อตถ้าเติมส่วนมากลูกค้าที่มาทานก็จะเติมแต่เผ็ด
แต่ถ้าคนชอบทานเค็มก็อาจจะเติมน้ำปลานิดนึง

จะเป็นคำประวัติศาสตร์ของรายการนะครับ
การรับประทานอาหารเมนูนี้นะฮะเป็นคำแรกของรายการนะครับ

มันจะมันมันมันจะมีความมันของกะทิ

ติดปลายรสมันจะมีหวานหวานนำนิดนึงนะ
อันนี้จริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นดั้งเดิมจะหวานมากกว่านี้เนาะ

แล้วก็ตบด้วยเผ็ดปลายลิ้นสุดท้ายนะครับผม
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การรับประทานอาหาร
ที่แปลกไปเพราะไม่เคยทานเลย
จะว่าไปมาบุกถึงบ้านพี่แตน
ก็ใช่ว่าจะมีแค่เมนูเดียวนะคะ
ได้ยินมาว่ายังมีขนมและอาหารว่างโบราณอีกหลายอย่าง

หน้าที่ให้ท่านชายน็อตช่วยแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้กันหน่อยดีกว่าค่ะ

อันนี้นะคะจะเรียกว่าชักเปี๊ยะหรือว่าขนมพวงประทัด
เป็นขนมโบราณที่มีมีความกำเนิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า
คือในสมัยโบราณเนี่ยเวลามีการฉลองกรุงหรือว่ามหรสบต่างแล้วก็มีการจุดประทัด
ทีนี้คนในวังเนี่ยเขาก็เลยเอามาประดิษฐ์เป็นอาหารตัวนี้ อืม

อันนี้จะเป็นม้าห่อนะคะ ตัวนี้จะทำจากสับปะรด
แล้วไส้ข้างบนเนี่ยเราก็จะคล้ายไส้สาคูแต่เราจะไม่ใส่หัวชะโป๊กับหอมแดง
นี่แหละค่ะ คือเป็นอาหารชาววังที่มีการประดิษฐ์ประดอยเนาะ

อันนี้จะเป็นกระทงทองอะนะคะ อันนี้ที่ทานน้องๆทานเนี่ยจะเป็นไส้สัพพแยก
เป็นอาหารสืบทอดวัฒนธรรมไทยโปรตุเกส

อันนี้เป็นเมนูยอดนิยมหาได้ง่ายนะฮะ
ความพิเศษของช่อม่วงทางพี่แตนนี่เป็นอะไรครับ
ก็ของพี่จะใช้แต่เนื้อไก่สับแล้วเราจะไม่ยีจนเป็นแป้งอะค่ะ
อันนี้นุ่มเคี้ยวเข้าไปมีได้รสชาติของไก่ด้วย
นี่เป็นเพียงแค่เมนูตัวอย่างไม่กี่เมนู
ของทางอาหารบ้านสกุลทอง
ซึ่งจะทำเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมทานเหมือนกัน
เพียงแค่คุณจองมาเราจะทำให้ทาน

คือถ้ามาเนี่ยให้โทรแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำคือสามวันล่วงหน้า
เพราะว่าอาหารทุกอย่างที่ขึ้นโต๊ะเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำหนึ่งวัน

เต็มที่เนี่ยของที่บ้านพี่เนี่ยจะเปิดได้ทั้งหมดสามห้อง

เราจะมีรอบรอบเช้าคือแล้วแต่ลูกค้าเช้าบ่ายแล้วก็เย็น

แต่ถ้าสมมติกรณีมาพร้อมๆกัน
วันหนึ่งก็จะรับได้เต็มที่ที่สามสำรับต่อหนึ่งรอบ
นอกจากเมนูพวกนี้ยังเมนูแบบแบบอิ่มอิ่มท้องไหมมีไหม

ถ้าเมนูชุดใหญ่อะนะคะ มันก็จะเป็น
เนื้อซาโม ต้มเค็มโปรตุเกส

ค่ะ แล้วก็แกงส้มโปรตุเกส
แล้วก็จะมีของอาหารชาววังอย่างเช่นต้มจิ๋ว
ที่เราคุยกันแล้วก็แกงหอง
แกงหองนะครับผมอันนี้ก็จะได้ทานกัน
สำหรับอาหารไทยที่หลายคนอาจจะลืมเลือนไปแล้ว
หรือแม้แต่ยังไม่เคยที่จะได้ลิ้มรสของมันเลย
ก็สามารถมาลองกันได้ที่นี่นะครับผม

ชุมชนของเราเนี่ยอยู่ตรงข้ามปากคลองตลาด

มองภาพง่ายๆเลยว่าถ้าอยู่คุณอยู่ปากคลองตลาด
หันหน้าฝั่งตรงข้ามคุณจะเห็นโบสถ์คาทอลิก

ถ้ามาพี่แนะนำว่าเอ่อทางชุมชนเราเนี่ย
ทางประธานนะคะเขามีการพาเดินท่องเที่ยวด้วย

ถ้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีการแบบว่าพาไปเดินไหว้พระได้

มาทานอาหารซื้อขนมของฝากไหว้พระ

ประมาณหนึ่งวันก็สบายนะ
สุขใจอิ่มใจสบายใจสบายท้องนะครับ

อ่านประวัติหน้าร้านบอกว่าเปิดมายาวนานกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว ใช่ครับ

ก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งตั้งจัวหลี
ครับพ่อกับญาติครับเป็นพี่น้องกันเป็นหลายคนฮะ
ก็คือโล้สัมเภากันมาจากเมืองจีนแหละแล้วก็มาถึงเมืองไทยก็เปิดร้านอาหาร อาหารตอนนั้นที่เสิร์ฟเป็นอาหารประเภทไหนครับ ใช่ครับ เป็นแต้จิ๋วดั้งเดิมนะครับ อาหารแต้จิ๋วมันมีเอกลักษณ์ต่าง
กับอาหารภูมิภาคอื่นของจีนยังไงครับ เอ่อก็จะเน้นทางเรื่องปลาฮะเป็นปลาแล้วก็เป็นผักฮะ ครับครับ ในยุคต้นๆเนี่ยจะออก เป็นปลากับผักรสชาติรสชาติจะแบบว่า
ไม่จัดมากแต่ทุกวันนี้เนี่ยเริ่มพัฒนาให้ให้กลมกล่อมให้เข้าเข้าเข้า
กับคนคนไทย ให้เข้ากับคนไทยนะครับผมปัจจุบันก็มีสา
ขานี้ มีที่นี่ที่เดียวที่เป็นยี่เหลาตั้งจั่วหลี ของเรามีที่นี่ที่เดียวครับ ครับนอกนั้นก็จะ
ญาติญาติกัน อ๋อถ้าเกิดได้ยินคำว่าตั้งจั่วหลีเนี่ยก็จะเป็นญาติญาติกัน ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นสาขากันแต่ไม่ได้เป็นสาขากัน
แล้วเมนูที่ทางร้านยี่เหลาตั้งจัวหลีแห่งนี้

เราเรียกในชื่อเมนูว่ามีกุช่ายราดหน้าเนื้อกวางฮะ
มีกุยช่ายราดหน้าเนื้อกวางด้วยเหรอ

เนื้อกวางนี่เขาหาทานได้ปกติแล้ว
ได้เลยครับในเนื้อกวางนี่เป็นเข้ามาพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็น
ทั่วทั่วไปฮะมีขายตามห้างสินค้า
เอาล่ะกับเมนูนี้นะฮะแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว

ว่าเนื้อกวางกินได้ด้วยเหรอ

ต้องบอกก่อนนะคะว่าเนื้อกวางสามารถรับประทานได้แล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย
ถึงแม้ว่ากวางจะจัดเป็นสัตว์ป่า
แต่ในปัจจุบันมีข้อความระบุไว้ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ว่า
การนำสัตว์ป่ามาเพาะเลี้ยงเพื่อการศึกษาทางวิชาการ
หรือถ้ามีการค้าหรือครอบครองจะต้องเป็นสัตว์ที่เกิดจากการเพาะเลี้ยง
ทำให้ปัจจุบันการเลี้ยงกวางในบ้านเราก็เริ่มเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมมากขึ้นค่ะ
เพราะมีฟาร์มเลี้ยงกวางมากกว่า ห้าสิบ ฟาร์ม เพาะเลี้ยงกวางอย่างถูกกฎหมาย
เพื่อจำหน่ายในเชิงเศรษฐกิจมากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวต่อปี
ซึ่งเนื้อกวางที่ทางร้านนำมาปรุงเป็นราดหน้านี้ก็เป็นเนื้อกวางที่มาจากการเลี้ยงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
คุณผู้ชมก็อร่อยกับเมนูนี้ได้แบบไร้กังวลเลยล่ะค่ะ
แฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องมาร่วมสนุกกับกิจกรรมประจำเดือนกันยายนในหัวข้อ
กินก๋วยเตี๋ยวท่าไหนอร่อยที่สุด
แล้วถ่ายภาพส่งมาร่วมสนุกในแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ท่าที่โดนใจนักเล่าเส้นมากที่สุด
จะได้รับบัตรส่วนลดรับประทานอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ จากภัตตาคารอาหารเกาหลียูเรกวานไปเลยจ้า
เริ่มกิจกรรมได้ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพัน
ประกาศผล ยี่สิบแปด กันยายน บน เฟซบุ๊ก เล่าเส้นเป็นเรื่อง
หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage เล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ